มีเรื่องมาเตือนโดยเฉพาะพี่น้องแถวภาคอีสาน
ตอนนี้เนี่ยแก๊งตบทรัพย์เนี่ยออกอารวาสระบาดกันเยอะนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นสองกรณีที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งคนที่เป็นเหยื่อบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอแก๊งลักษณะแบบนี้เนี่ย
อย่ากลัวตั้งสติแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจ
นะคะ มาดูเคสแรกกันก่อนนะคะเกิดขึ้นกับคุณสงบโลเชียงสายอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
คุณสงบเนี่ยเป็นชาวตำบลนาโพอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคาม
คุณผู้ชมพาผู้สื่อข่าวลงไปดูจุดเกิดเหตุ
ก็คือบริเวณถนนแจ้งสนิทสายมหาสารคามขอนแก่น
ก่อนถึงตัวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะ
เส้นนี้ถนนเส้นนี้แก๊งตบทรัพย์ออกอารวาสเยอะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องผ่านไปแถวนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ
หลังจากที่คุณสงบบอกว่าตกเป็นเหยื่อแก๊งตบทรัพย์
ออกอารวาสอย่างหนักในพื้นที่
พร้อมกับพาผู้สื่อข่าวไปดูร่องรอย
พฤติการคือเลือกเหยื่อที่รถลักษณะภายนอกเก่าหน่อยนะคะ
แล้วก็ขับรถพุ่งชนจนกระทั่งทำให้ตัวเองได้รับความเสียหาย
มีร่องรอยบุบที่ช่วงท้ายแล้วก็สีถลอกเป็นแถบยาวด้วยนะคะ
คุณสงบบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นคือ
เมื่อช่วงเที่ยงของวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ล่าสุดนอกจากเคสของคุณสงบแล้วนะคะมีอีกหนึ่งรายค่ะ
มาแจ้งความไว้ที่สพบ้านไผ่คือ
นายวิสันศรีสงครามเป็นชาวตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่นะคะ
เปิดเผยพฤติกรรมของแก๊งกลุ่มมิจฉาชีพ
ตบทรัพย์กลุ่มนี้ก็คือลักษณะเดียวกัน
คล้ายกับเคสของคุณสงบก็คือขับรถมาพุ่งชน
รถตัวเองลักษณะเก่าแล้วก็พยายามที่จะเรียกค่าเสียหายไง
หลังเกิดเหตุคุณวิสันก็บอกว่า
พยายามที่จะรวบรวมสติแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า
มีเพื่อนเป็นตำรวจอยู่สพบ้านแฮด
ก็เลยเชิญคู่กรณีบอกว่าเอาแบบนี้เดี๋ยวไปตกลงกันที่โรงพัก
แต่ปรากฏว่าคู่กรณีก็คือไม่ไป
ก็ตัวเองทำผิดด้วยนะก็คือเป็นมิจฉาชีพ
บอกว่าไม่ไปที่โรงพักแล้วก็ขับรถหนีออกไปทันทีค่ะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกจรัสพัฒน์
สุตยสอนนาคมบอกว่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพฤติการของแก๊งตบทรัพย์กลุ่มนี้เนี่ย

ล่าสุดเนี่ยมีเหยื่อเนี่ยนะคะ
รวมตอนนี้มีสี่รายแล้วนะคะ
คนร้ายจะเลือกก่อเหตุในช่วงกลางวันแสก
ขณะนี้ได้มีการประสานไปยังสถานีตำรวจในพื้นที่
จังหวัดมหาสารคามแล้วก็จังหวัดโดยรอบ
ให้หาเบาะแสคนร้ายรวมถึงแจ้งเตือนประชาชน
ให้ระวังแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้ที่กำลังออกอารวาส
อาจจะเข้าไปก่อเหตุในพื้นที่ใกล้เคียงของท่านก็เป็นไปได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเองบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
ใครที่เคยเจอลักษณะแบบนี้หรือว่าหลังจากนี้เจอลักษณะแบบนี้
ตั้งสติให้ดีนะอย่าเพิ่งไปจ่ายเงินให้เขาใช่ไหม